ซึ่งจะเปิดมิถุนายนนี้แล้วนะจ๊ะ
บริษัทวอลดิสนีย์ ภูมิใจ เสนอ Here in Shanghai.

กับสวนสนุกแห่งแรกในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
อย่างเซี่ยงไฮ้ ดิ สนีย์รี สอร์ทนี่จะดีเดย์กัน สิบหก มิถุนายนนะฮะ ยังไม่ใช่วันนี้ Incredibly rich heritage.
ซึ่งส่วนดิสนีย์เนี่ยเขารับประกันเลยว่าสวนสนุกแห่งนี้
เป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย

เพราะอันดับหนึ่งนี่อยู่ที่ Disney World Florida
ส่วนการลงทุนนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าต้องสมกับที่รัฐบาลจีนมาร่วมลงทุนด้วย
ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
ท่ามกลางการตั้งตารอคอยของชาวเซี่ยงไฮ้ที่คาดหวังว่า
สวนสนุกแห่งนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะฮะ
แล้วก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมหาศาลให้เดินทางมาจีน
เหมือนกับที่ดิสนีแลนด์ในเกาะฮ่องกงทำได้มาแล้ว
มีรายงานนะครับว่าจริง ๆ แล้วเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ท

แต่ด้วยความยิ่งใหญ่ของสวนสนุกที่จะมีทั้งโรงแรม มีเครื่องเล่นนานาชนิด แล้วก็มีโรงละครอยู่ในพื้นที่เดียวกันจึงทำให้แผนการเปิดตัวสวนสนุกล่าช้ากว่ากำหนด แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น สอง ปีเต็ม ทั้งนี้หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เขาระบุแบบนี้ ธุรกิจสวน
ถือเป็นธุรกิจที่ทำเงินเป็นอันดับที่ สอง ของ Walt Disney
ถึงแม้ว่าธุรกิจสวนสนุกจะอยู่ในช่วงชะลอตัว
แต่เมื่อปีที่แล้วสวนสนุกของดิสนีย์ก็สามารถทำรายได้เพิ่มร้อยละเจ็ด
ซึ่งแหล่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงแถวบ้านเราเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็ Walt Disney World ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส อันนี้เล็กหน่อย
แต่ว่าฝั่งของอเมริกานี่ส่งส่ง ผมไปเที่ยวมานี่ก็คนเยอะนะอืม
แน่นขนาดกันเลยทีเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นการทำรายได้เป็นอันดับ สอง ของ Walt Disney เขาละครับ ค่ะ